ที่กองปราบปรามกระจายกำลัง

เพื่อที่จะได้เรียกนำตัวผู้ที่เกี่ยวข้อง
มาสักถามคลี่คลายคดีชิงหวย สามสิบ ล้าน
ติดตามรายงานจากคุณยุทธนาตุ้มมี
รายงานสดจากจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ

ได้นำตัวพยานคนสำคัญสองคนนะครับเข้าไปสอบปากคำ
ซึ่งถือได้ว่าวันนี้เองเจ้าหน้าที่กองปราบได้ลงพื้นที่
ในตัวเมืองกาญจนบุรีนะครับเพื่อนำตัวพยานมาสอบสวน
เพื่อที่จะเร่งคลี่คลายคดีชิงหวยสามสิบล้าน
จังหวัดกาญจนบุรีให้ได้ภายในวันนี้ครับ

เจ้าหน้าที่กองปราบปรามได้นำตัวนางรัตนาพรสุภาทิพย์
หรือว่าป้าบ้าบินรวมถึงนางพัชริดาพรมตา
หรือว่าป้าพัดนะครับไปที่สถานีตำรวจทางหลวงหก
กองกำกับการสองกองบังคับการตำรวจทางหลวง
บุรีเพื่อทำการสอบสวนนะครับเนื่องจากทั้งสองคนเนี่ย
เป็นพยานสำคัญของครูปรีชาไคร่ครวนในคดีชิงสลากรางวัลที่หนึ่ง
มูลค่า สามสิบ ล้านบาทกับร้อยตำรวจโทจรูลวิมูลนะครับ
หลังจากเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่กองปราบปรามเอง
ลงพื้นที่ประมาณสี่สิบถึงห้าสิบนายเลยนะครับ
ลงพื้นที่ปูพรมเจ็ดจุดในอำเภอเมืองกาญจนบุรี
เพื่อที่จะนำตัวบุคคลที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้มาสอบสวน
ซึ่งก็คาดว่าวันนี้น่าจะมีความคืบหน้ามากทีเดียวครับ
เบื้องต้นก็คาดว่าจะมีการสอบสวนบุคคลประมาณเจ็ดคนด้วยกันที่เป็นบุคคลสำคัญนะครับ
โดยมีตำรวจสี่นายนะครับยศพันธ์ตำรวจโท
แล้วก็เป็นสารวัตรร้อยเวรแล้วก็ดาบตำรวจ
แล้วก็มีประชาชนอีกสามคนก็จะมีนางรัตนาพรสุภาทิพย์นางพัชริดาพรมตา
ซึ่งเป็นแม่ค้าขายสลากให้กับครูปีชานะครับแล้วก็อีกหนึ่งคนคือพยานครูปรีชาเช่นเดียวกัน
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางก็ได้เดินทางมาที่นี่ด้วยนะครับ
เพื่อทำการสอบสวนผู้เกี่ยวข้องกับคดีนี้ด้วยตัวเอง
แต่จนถึงเวลานี้ก็ยังไม่มีรายงานความคืบหน้าในการสอบสวนแต่อย่างใดนะครับ

นั่นก็คือแม่ค้าขายสลากินแบ่งรัฐบาลเนี่ยนะครับ
เข้าไปสอบส่วนด้านในก็จากการพื้นที่ให้กับสื่อมวลชนเนี่ยอยู่ด้านนอกออกมานะครับจากสถานีก็ค่อนข้างที่จะไกลพอสมควรจึง
ยังไม่ได้รับรายงานความคืบหน้านะครับว่ามีการสอบสวนคืบหน้าไปถึงไหนบ้างแล้วนะครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวของครูปรีชาไคร่ควรนะครับผู้สื่อข่าวเองได้โทรศัพท์ไปสอบถามกับคุณครู
ซึ่งวันนี้คุณครูก็เดินทางไปสอนที่โรงเรียนตามปกติอยู่นะครับ
ส่วนพยานบุคคลสำคัญอีกคนนึงนั่นก็คือเจ๊เกียวนะครับนางปนัญชยาสุขภูล
วันนี้ก็ไปขายสลากอยู่ที่วัดใต้อยู่ที่อำเภอเมืองกาญจนบุรีนะครับ

หากมีความคืบหน้าเกี่ยวกับการสอบสวนมีผลที่น่าสนใจอย่างไรจะรายงานให้ทราบอีกครั้งหนึ่งครับ
ยุธยาตุ้มมีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีครับ